คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นการประชุมครม.ตามปกตินะครับทุกๆวันอังคาร
และวันนี้มีมติครม.ที่ประกาศวันหยุดราชการประจำปี สองพันห้า
เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็คือวันหยุดราชการจะมีเพิ่มขึ้น สอง วันด้วยกัน
คือ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และวันที่ สิบสาม ตุลาคม
รวมทั้งให้ยกเลิกวันหยุดราชการวันที่ ห้า พฤษภาคม

โดยพันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงมติของคณะรัฐมนตรี
หรือว่าคอรมอว่าที่ประชุมในวันนี้นะครับ
มีมติกำหนดให้มีวันหยุดราชการประจำปีเพิ่มอีก สอง วัน
คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ยังให้ยกเลิกมติครม.เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้า
เรื่องประกาศกำหนดเวลาทำงานและวันหยุดราชการ

ในส่วนที่กำหนดให้วันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี

ก็สืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีนั้นได้รับสนองพระบรมราชโองการมาว่า
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และวันที่ สิบสาม ตุลาคม เป็นวันหยุดพิเศษ
ที่ประชุมจึงเห็นชอบให้เป็นวันหยุดไปด้วย
โดยมติดังกล่าวให้มีผลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป